เอาไม่พูดอะไรเลยเหรอคุณ
กำลังพิจารณาอยู่นี่มันท่าอะไรของคุณเนี่ย

ท่านี้เหรอเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งมั้ง
ใช้คำว่าเป็นโรคมันคือท่าปลาหมึก

ฉันอุตส่าห์คิดอะไรท่าเต้นให้มันเข้ากับข่าวที่เราจะเล่าให้ฟัง

คุณเต้นนึกว่าคุณเป็นอะไรตรงขาหรือเปล่า
เดี๋ยวจะพาไปดูอาชีพคนขายหมึกย่างลูกชิ้นย่างที่จังหวัดนครนายก
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเด็ดมากที่เรื่องราวของน้ำจิ้ม
นี่ซีฟู้ดนี่ต้องน้ำจิ้มให้ถึงที่
ยังไงเดี๋ยวต้องตามไปดูตามคุณวัชรีดวงใสไปเลยค่ะ

เรามาตามติดอาชีพคนขายลูกชิ้นแล้วก็ปลาหมึกย่างที่จังหวัดนครนายกค่ะ
บอกเลยว่าร้านนี้น้ำจิ้มเขาไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
ร้านปลาหมึกย่างป้ามนหรือมนเทียนจันสอนเป็นร้านรถเข็นธรรมดา

ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามป้ามนจะเข็นรถไปจอดขายที่ประจำ
บริเวณซอยพาณิชย์เจริญสามตรงข้ามศาลเจ้าอำเภอเมืองนครนายก
จอดรถเข็นปุ๊บก็มีลูกค้าไปรอซื้อทันที
ที่ร้านไม่ได้มีขายแค่ปลาหมึกย่างอย่างเดียวค่ะ
แต่มีลูกชิ้นอีกหลากหลายเมนูวางขาย
เพราะปลาหมึกจะใช้เวลาขายแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็หมดเกลี้ยง
สูตรเด็ดของร้านนี้จะอยู่ที่น้ำจิ้มอร่อยครบรส
เปรี้ยวหวานเผ็ดและเข็มนิด
อร่อยโดนใจลูกค้ามากว่า ยี่สิบ ปี
แต่ละวันก็จะมีออเดอร์จองล่วงหน้า
ร้านที่จ้างเขาเลิกจ้ะ เขาเลิกขาย
เพราะมันก็เลยมาหาจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย

เถ้าแก่เก่าเขาก็บอกว่าเออลองขายลูกชิ้นดูสิ
สมัยก่อนคนแก่ขายเนอะขายดีเนอะ ก็ลองขายดู
ป้ามนบอกเคล็ดลับการเลือกปลาหมึกที่ย่างและหวาน
รสชาติอร่อยและเนื้อไม่แข็ง
ว่าต้องเลือกตัวที่สวย สด น้ำหนักตัว สองร้อยถึงสามร้อย กรัม
เพราะหากตัวใหญ่กว่านี้รสชาติจะไม่หวาน
โดยกิจวัตรประจำวันของป้ามน
ตื่นเช้ามาก็จะตื่นไปซื้อวัตถุดิบ

ล้างปลาหมึก หั่นเป็นชิ้น เสียบไม้และทำน้ำจิ้ม
แต่ละวันจะใช้ปลาหมึกประมาณสิบกิโลกรัม
โดยจะขายทุกวันไม่มีวันหยุด
หยุดตอนมีธุระหรือว่าไม่สบายแค่นี้

แบบเราหยุดเราก็สงสารลูกค้ามันมีลูกค้าประจำกินเยอะอะ
ช่วงแรกขายราคาไม้ละสามบาท
หรือ เจ็ด ไม้ ยี่สิบ บาทเท่านั้น
แต่หลังจากนั้น ห้า ปีเพิ่มราคาเป็นไม้ละ ห้า บาท
แต่ตอนนี้ขายไม้ละสิบบาท
เพราะวัตถุดิบโดยเฉพาะปลาหมึกมีราคาที่แพงขึ้น
แม้จะเพิ่มราคาแต่กำไรก็ยังลดน้อยลงกว่าเดิม
แต่ไม่เคยท้อใจและไม่เคยคิดที่จะหยุดขาย
เคยเหนื่อยเหมือนกันแต่แบบไม่ท้อ
แบบเรามีลูกค้าน่ะมันเหมือนแรงจูงใจเรา

แล้วก็เอออยากขายไปเรื่อย
ลูกค้าที่อุดหนุนร้านป้ามนส่วนใหญ่เป็นนักเรียน
ชาวบ้านและลูกค้าประจำ
เพราะนอกจากจะติดใจรสชาติน้ำจิ้มที่ทำจากมะนาวสด
และรสชาติปลาหมึกที่สดใหม่ทุกวันแล้ว
ความเป็นกันเองกับลูกค้าประกอบกับเป็นคนพูดจาติดตลก
มัดใจให้ลูกค้ามาอุดหนุนร้านนี้นานหลายปี
นะคะ แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆให้ในการประกอบอาชีพ
นี่ไงถึงบอกว่าหมึกย่างเนี่ยนะมันต้องสด
แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยต้องถึงที่ น้ำจิ้มต้อง
รับรองว่าร้านนี้เด็ดจริงคุณผู้ชมค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพง่ายที่ใครก็สามารถทำได้
มันอยู่ที่ว่าคุณใส่ใจกับสิ่งที่เราต้องการให้ลูกค้ามากน้อยแค่ไหน
นั่นแหละถ้าว่างก็ไปอุดหนุนน้ากันได้นะ
น้ำมนต์ใช่ไหม ใช่ไปกันได้นะจ๊ะจังหวัดนครนายกนี่เองค่ะ ไปต่อค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกกันหน่อย โอ้โห ไปเลยค่ะ
ยัง ยังไม่ไปใจเย็นๆ ยัง อยากไป แล้ว
เพราะว่าที่จะพาไปที่พิศนุโลกนะครับ
เขาบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าปูปูนานั่นเองครับ
มีสารพัดเมนูปูนามาให้เลือกให้ได้ชมกัน

คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเทศบาลหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลก
หรือว่าที่เรียกกันว่าตลาดใต้เนี่ย
พากันนำปูนาออกมาวางขายกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว

หรือที่แบบปรุงสำเร็จเป็นอาหารมีให้เลือกหลากหลายเมนูนะครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือชุบแป้งทอด

มันคงจะกรอบเกลียวหน้าดูเห็นไหม
เสด็จน้ำมันเอาขึ้นมานี่ก็น่ากินน่าทานนะครับ

ส่วนเมนูเหล่าบรรดาปูนานะครับที่ได้มา

เพราะว่าเป็นการนำมาจากชาวนาที่นำมาขายส่งให้ถึงที่
ช่วงนี้เนี่ยตามพื้นที่ไร่นาเริ่มจะมีปูนาออกมาจำนวนมาก
ซึ่งปูนาถือว่าเป็นศัตรูกับต้นข้าว
ทำให้ชาวนาทั้งจากเขตอำเภอเมืองพิศนุโลก
และอำเภอวังทองเนี่ยพากันจับปูนามาขายให้
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดพร้อมยังรับประกันว่า
ปูนาที่จับมาได้เนี่ยปลอดสารเคมีแน่นอน
ส่วนเมนูปูนายอดฮิตที่ขายดีที่สุดในตลาดใต้ก็คือ
ปูนาต้มราคาถุงละยี่สิบบาทนะครับ
และปูนาดองขายถุงละยี่สิบบาทเช่นกัน
นอกจากนี้ ยังมีอีกหลายเมนูจากปูนาให้เลือก
ไม่ว่าจะเป็นหลนปูนาหลน ปูนานี่นี่ในถุง

เห็นแล้วอยากได้ข้าวสวยร้อนกับผักสด
ผักสดแตงกวาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
จากนี้ก็ยังมีปูนาชุบแป้งทอด
ำปูนาและยำหน่อไม้ใส่น้ำปู

ตายแล้วยำเมื่อสักครู่นี้นะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนเรา

ไม่ไหวแล้วมีอีกมีต่อไปต่อเลยไหม
ไปเลยนะคะที่จังหวัดสุโขทัยคุณผู้ชมค่ะ
สองตายายเขาขายก๋วยเตี๋ยว
เขาบอกว่าขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้ว
ขายเป็นร้านแรกของตำบลเลยแล้วก็บอกเลยว่าจะขายต่อไปจนกว่าร่างกายจะไม่ไหวค่ะ
เป็นสูตรโบราณของจริง โบราณมากๆเพราะว่าคุณตาคุณยายเนี่ยเขาอายุรวมกันคือหนึ่งร้อยหกสิบหกปีแล้ว

ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดหนองบัวหมู่สี่ตำบลไกรในอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
ของนายนุสรและนางลำทองอินศรีหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าตานุยายลำ
สองตายายอายุรวมกันได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก ปีพอดิบพอดีแบ่งครึ่งคนละ แปดสิบสาม ปี
คุณตายังมีแรงยกขวานผ่าฟืนได้อย่างน่าทึ่งคุณผู้ชมค่ะ

ใช่แล้วลูกค้าก็พบเห็นก็ตะลึงในความแข็งแรงนะ

ตายายเขาเล่าว่ามีลูกด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน
แยกย้ายกันไปประกอบอาชีพต่างมีหลานทั้งหมดสิบสามคน
กับเหรนอีกแปดคนโอ้ยครอบครัวใหญ่มาก
ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เป็นร้านแรกของตำบลเลย
ขายมานานเกือบห้าสิบปีแล้วตั้งแต่ชามละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
แต่ถ้าเด็กมากินก็ขายแค่ชามละห้าสิบสตางค์เท่านั้น
อันนี้คือในอดีตนะคะปัจจุบันข้าวของมันแพงขึ้น
ก็เลยขึ้นราคาเป็นชามละยี่สิบห้าบาทยังราคาถูกอยู่นะ
ยังไม่ถือว่าแพงนะคะยี่สิบห้าบาทเนี่ยถือว่าถูกมากเลย
แล้วซึ่งตานุจะเป็นคนปรุงก๋วยเตี๋ยว
ส่วนยายลำจะเป็นสาวเสิร์ฟ ยายลำก็จะเป็นสาวเสิร์ฟ
เปิดร้านเตรียมของกันตั้งแต่ตีห้าเมื่อน้ำเดือดก็ขายทันทีเลย
ปิดร้านห้าโมงเย็นขายทุกวันแบบไม่มีวันหยุด
พร้อมทั้งบอกว่าตั้งแต่ยืนขายก๋วยเตี๋ยวมาเกือบห้าสิบปี
ไม่เคยเจ็บป่วยหนักไม่เคยต้องนอนโรงพยาบาล
อยู่เฉยก็ไม่ได้ต้องทำงานออกกำลังด้วย
ลูกบอกว่าให้หยุดพักผ่อนก็หยุดไม่ได้
ก็ต้องทำไปเรื่อยจนกว่าจะทำไม่ได้ทำไม่ไหวนั่นแหละค่ะ
ว่ามันเป็นการออกกำลังกายด้วยแล้วการได้ออก มาทำงานอย่างนี้ ใช่
มันก็คือจิตใจมันรู้สึกยังไง
โปร่งใสได้ออกมาเจอผู้คนได้ออก มาเจอลูกค้าได้พูดคุยกัน ใช่
มันเรียกว่าเป็นความสุขถูกต้องครับอย่างหนึ่งในชีวิต
ซึ่งความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ
อยู่ที่ว่าใครจะมีความสุขในรูปแบบไหนนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิตบนความสุขของตัวเราเองอย่างพอเพียง
แต่เชื่อว่าลูกค้าที่ไปทานมีความสุขแน่นอน
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวของคุณลุงคุณ คุณยายคุณตาเลยดีกว่า
คนตายเลยดีกว่านะน่าทานมาก
ทานแล้วก็ราคาถูกแล้วก็ที่สำคัญต้องอร่อย
เพราะว่าขายมานานมากแล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาทักเราทางไลน์
รวมถึงโอ้โหแนะนำเรื่องของอาหาร
บอกอาหารน่าทานต่างนั้นเยอะแยะ
แต่ว่าน่าเสียดายครับเพราะว่าช่วงนี้เวลาของเราหมดแล้ว
สำหรับตลอดข่าวมาเจอกันใหม่นะครับในอาทิตย์หน้า
วันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้บ่ายสองถึงบ่ายสามโมง
ส่วนช่วงนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปแล้วครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ